เพิ่นมี อ่าข้าวเหนียวมีอาหารมีส้มตำมีตำบักหุ่งนะครับ
ครับ เพื่อสีได้มาก นะครับ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายได้ไหมครับ โอเค มือซ้ายถือบัตรคิวมือขวาถือเอกสารเพื่อความรวดเร็ว
นี่ก็จะได้เห็นเรื่องของน้ำใจนะครับของ คนไทย ทั้งประเทศทั่วประเทศนะครับ ขอเสียงปรบมือพี่น้องมาแล้วขอเป็นกำลังใจให้พี่ตรงนี้เลยนะครับ ในวันแรกๆเนี่ย ผมรู้สึกมันจุกอกมากนะครับ ก็เลย อยากจะพูดจริงๆนะครับณตอนนั้น
หนาแน่น และผมก็คิดว่าปัจจัยนี้เป็นเรื่องสำคัญกับพี่น้อง

แล้วมันก็มีสิ่งที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝัน
พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
ไม่ให้ผมช่วยคนเดียว และวันนี้ในสิ่งที่ผมทำผมได้
รับสิ่งนี้ครับสิ่งที่ดีที่สุดครับผมขอบคุณมากครับท่านครับขอบคุณครับขอบคุณมากมากเลยครับผม สองอาทิตย์นี้ถือว่าอันนี้แบบช้าสุดเลยนะฮะช้าสุดสองอาทิตย์ถ้าผมได้ได้ไปหลายจุดหลายจุดเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณสัก
สิบวันนะครับเพราะฉะนั้นก็ รอเพื่อนๆศิลปินนะครับมาช่วยกันนะครับแต่ถ้าจะไป
มาทุนด้วยผมว่าสิ้นปีเนี่ยนะ ตุลาพฤศจิกาธันวาอีกสองเดือนว่า

ไทยยโสธรไทยต้องมาลงนะแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้เงินเราก็ประมาณสี่ร้อยล้านแล้วเราสามารถกระจายเงินได้